ทำแบบนี้ดีกว่าครับชิงโชคแล้วก็ลุ้นรวยด้วยอันนี้คุ้มค่าจริง
คุณผู้ชมครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเราได้นำเสนอภาพบรรยากาศ
จับรางวัลทองล้านนะครับ และภาพของคุณเอกนรงค์สาวิกันหรือว่าคุณจ้านครับ
เศรษฐีหน้าใหม่วัย ยี่สิบหก ปี ชาวจังหวัดขอนแก่น
ดวงเฮงมากครับมิ้นคุณผู้ชมส่งฝาคาราบาลแดงมาชิงโชคเพียงแค่ฝาเดียวล่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ครับเราได้พาเศรษฐีคนใหม่มาสัมภาษณ์ในรายการตลอดข่าว
นี่คือภาพบรรยากาศที่มาพูดคุยสัมภาษณ์นะครับ
แล้วก็ถ่ายภาพพร้อมกับผู้บริหารคาราบาวและไทยรัฐด้วย
นอกจากนี้ครับพาผู้โชคดีไปเดินแห่ย่านสีลม
แสดงความยินดีที่ได้รับทองล้านพร้อมกับคุณชนะ
ผู้ประกาศข่าวจากรายการตลอดข่าวพักก้าวสั้น

แล้วก็มีลุงตู่ลุงป้อมเทียมนะฮะ
อุ้ย ลุงตู่นี่ใกล้เคียงอยู่นะ
แล้วลุงป้อมเทียมนะตัวเทียมนะตัวปลอมนะ

ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ลงพื้นที่เดินสาย

ส่งฝาคาราบาลแดงและคันโซคูณสอง
และเชิญชวนคนไทยส่งฝากันต่อเนื่องเลยครับ
เพื่อจะลุ้นเป็นเศรษฐีทองล้านคนถัดไป
คาราบาลพร้อมเดินหน้าแจกต่อเนื่อง

ย้ำของรางวัลกันชัดๆอีกครั้งครับ
แจกทองคำแท่งมูลค่า หนึ่ง ล้านบาททุกเดือน
ตกแต่งสไตล์คาราบาลหนึ่งร้อยรางวัล
รวมมูลค่ากว่า แปด ล้านบาทนี่ครับแบบนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งกติกาง่ายมากจำไว้สามคำค่ะ
เขียนบีบส่งนะคะ
หนึ่งเลยถ้าคุณดื่มเป็นฝาของคาราบาลแดงนะคะ
เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสองพร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ด้วยลายมือค่ะ
จากนั้นก็พับกระดาษใส่เข้าไปในฝา
บีบให้แน่นเลยนะคะแล้วก็ค่อยส่ง
ส่วนฟ้าคันโซคูณสองค่ะให้เขียนคำว่าตับ
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
บีบให้แน่นแล้วก็ส่งส่งไปที่ไหน
ตู้ปนสองบางประกงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการก็ได้นะคะ
ต้องบอกว่ารีบเข้านะคะถ้าอยากเป็นเศรษฐี
คุณต้องรีบห้ามช้าเด็ดขาดเพราะเราแจกกันทุกวันจริงค่ะ
สามารถติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทุกวัน
ในรายการตลอดข่าวเก้าโมงครึ่งนะคะ
ส่งกันมาได้เลยจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้
ยังเหลือเวลาอีกสองเดือนนะคะรีบส่งกัน
เครื่องดื่มคาราบาลแดงในราคาสิบบาทเท่าเดิม

เพื่อนรักนักดื่มนวัตกรรมจากญี่ปุ่น
ที่มีส่วนผสมจากตับกลูโคโรนโนแลคโทน
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชันนะคะ
อร่อยสดชื่นแถมยังทำให้เราได้เป็นเศรษฐีด้วย
อย่างที่เห็นว่าเรามีผู้โชคดีตัวจริง
เพราะว่าเราแจกจริงรวยจริง
อยากโชคดีใครอยากเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไป
เขียนบีบแล้วส่งมาเลยนะคะ